มันเดย์ไนท์นะครับที่เราถ่ายสดให้ชมกันนะครับ
การท่าเรือนั้นบุกไปเอาชนะบางกอกซิตี้แบบเหนื่อยเลยครับ
เป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุก สูสีนะคุณ วรปัตรการแข่งขัน
ก็สปีดเกมไม่เร็วคือได้ดูหลากหลายอารมณ์กับฟุตซอลในฤดูการนี้นะครับ
แต่จังหวะที่จะเร่งได้ประตูเนี่ยก็ถือว่ามาดีด้วยกันทั้งสองทีมครับ
นพดลโคกเพิ่มทรัพย์นะครับยิง

ครับ บอลหลุดเข้าไปกวินเนี่ยรับแล้วพลาดนะครับ
ลูกยิงเร็วเขาก็ล้มตัวไม่ทัน

แล้วเปิดมามีความหวังนะครับได้เร็วนะครับ
ต้นครึ่งหลังจากธนาทิพย์แสงสังนะครับสองต่อสาม

มุมนี้นะครับมุมนี้ไม่มีปัญหา

พอตัดมาต้องตัดมุมหลังประตูนะครับ
จะเห็นชัดเจนมุมนี้ก็ก็พอลำเหลือมว่าโดนมือหรือเปล่า

นพดลโคกเพิ่มทรัพย์นะครับแล้วเจ้าตัวยิงเข้าไป
ผู้ตัดสินให้ประตูครับ อ่าโอ้โหเป็นลูกปัญหาเลยนะ

การท่าเรือนั้นก็ยังอยู่ที่สามของตาราง

พฤหัสนี้ก็ย้ำอีกครั้งนะครับเตะกันครบ

เบรกยาวนะครับให้กับการแข่งขันฟุตซอล

ซึ่งรายการนี้เชียร์ชมบุรีบลูเวฟนะครับ
คว้าแชมป์ในบ้านให้ได้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับ